แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงด้วย
สำหรับกรณีที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน

มีการพูดเขาใช้คำว่าหยิกแกมหยอก
แต่ก็คือเป็นการพูดเชิงดูถูก
เรื่องของฐานะทางการเงินของตำรวจ
ที่จุดตรวจร่วมสามฝ่ายระหว่างที่เจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยกำลังถูกตรวจปืนค่ะ
นายอนุรุษบัวอ่อนในอำเภอธานโตจังหวัดยาลา
ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเหตุการณ์นี้เลยนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบหก เมษายน
เป็นเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอธานโตนายหนึ่งค่ะ
ผู้จาดูถูกตำรวจประจำจุดตรวจร่วมสามฝ่ายบนถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ยะลาเบตง
ระหว่างที่เขากำลังถูกตรวจสอบอาวุธปืนอยู่
โดยเป็นการดูถูกเรื่องฐานะการเงินที่ด้อยกว่า
แล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้เผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน์
แน่นอนใครเห็นใครก็วิจารณ์นะคะ
ตอนนี้ก็เกรงว่าอาจจะเกิดปัญหาในการทำงานร่วมกันในอนาคตได้
เพราะความไม่เข้าใจกันของทั้งสองฝ่าย
ใครยังไม่ได้ดูคลิปให้คุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมๆกันค่ะ

ต้องเข้าใจนะครับ ว่าคนเรามันต่างกันฐานะ ครับอ่า ผมนี่ ผมไม่เคยใช้พื้นหลวง
ผมซื้อเองได้ปีเราโนะ อืม
หมดอาจจะฐานะขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไหมครับผ่านไหมครับ ผมก็มี
ซื้อสามบอกที่บ้านครับเดี๋ยวไปปสี่สอบได้นะ เป็นรสแต่ว่ามีเงินซื้อปืนสองสามสี่บอกไม่เหมือนกับผู้หมวด โอเคเนาะ ให้คุณผู้ชมตัดสิน

ปืนหลวงปืนส่วนตัว
หยิกแกมหยอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้รู้คนฟังไม่ค่อยพอใจ
หลายคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยวิภาควิจารณ์ว่าเอ๊ะแบบนี้มันไม่สมควรหรือเปล่า
คือการดูถูกกันมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ทางด้านของปลัดอำเภอธานโตผู้บังคับบัญชาระดับต้นของเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ย
ก็บอกว่าเรื่องนี้คิดว่าน่าจะทำความเข้าใจกันได้
เพราะว่าก็ทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วทั้งตำรวจทั้งทหาร
ไม่น่าจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดี
ซึ่งก็อาจจะทำให้การทำงานมีความยุ่งยากได้ในอนาคต